อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ตอนนี้ก็มีประเด็นให้เราได้
ต้องไปถามกันอีกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพราะว่าจู่เธอก็มีการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัว
บอกว่าเสียใจจังกับข่าวมั่วขอเคลียร์
พร้อมกับมีเครื่องหมายตกใจมาด้วยนะคะ
ก็ทำให้ชาวเน็ตเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
กับนักร้องลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีชุมพลคนนี้ค่ะ

เธอก็ได้มีการโพสต์คลิปชี้แจง
แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงลีขออนุญาตพูดถึงความน้อยอกน้อยใจนะคะ
ที่ได้เห็นข่าวบางข่าวก็พาดหัวค่อนข้างที่จะบิดเบือนความเป็นจริง
เช่นเอาภาพหญิงลีที่หญิงร้องไห้
ที่หญิงพูดถึงแม่ตอนรถชนแล้วผ่าหัว
แล้วก็ตอนที่หญิงป่วยตอนนั้นหญิงร้องไห้ในรายการต่าง

ว่าหญิงหมดตังค์บ้างอะไรบ้างก็ขอให้เข้าใจ นะคะ

แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พิจารณาให้ดีว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่แน่ใจก็กลับไปดูในรายการต่างๆที่หญิงพูดก็ได้นะคะ

นอกจากที่หญิงลีศรีจุมพลได้โพสต์คลิปชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวไปแล้ว
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ต่อสายตรงหานักร้องสาวเลย
ก็ได้เผยว่ามีเว็บไซต์หนึ่งลงข่าวเธอว่า
เธอเลิกรากับหนุ่มคนรู้ใจที่มีชื่อว่าแต๊งแล้ว
เพราะว่าเจ้าตัวไม่สวยแล้วก็เงินหมด

ซึ่งหญิงลีก็เผยเลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ทุกวันนี้ความรักยังหวานชื่นเหมือนเดิม
เพียงแต่คนรักกันมันก็เป็นธรรมดาที่จะมีทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้าง
ก็เลยอยากจะฝากให้สื่อทุกสำนัก
ลงข่าวให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน
บิดเบือนความจริงหรือว่าพาดหัวข่าว

เพราะว่าข่าวที่เกิดขึ้นจะมีผลกระทบกับทั้งตัวเธอเอง

ซึ่งทำให้แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าเธอเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหญิงลีศรีจุมพลเจอกระแสข่าว
ที่เป็นข่าวดราม่ากับเธอค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว

ก็น่าดีใจที่ตอนนี้สุขภาพของเธอดีขึ้นแล้ว
แต่สังเกตว่าในปัจจุบันนี้นะการพาดหัวข่าว
เพื่อที่ให้คนเข้าไปคลิกชมมันมีมากเหลือเกิน

ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับที่พาดหัวข่าวแบบแรงหรือเปล่า
ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบแบบต่อเนื่องกันไปหลายต่อหลายคนก็ได้
อย่างที่หญิงลีบอกก็คือฝากกันเอาไว้
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเสพข่าวก็เสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะคะ
อ่านกันให้ถี่ถ้วนแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรค่ะ